สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ ใครเคยเป็นเด็กบ้างครับ
เคยครับแล้วเวลาแบบนี้นะครับ เคยผ่านวัยเด็กมาแล้ว แต่ เคยค่ะ ไม่โตมาแล้วแก่เลยนะคะไม่มีค่ะ มุมมองหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าอาจจะเคย เห็นและเคยเล่นแบบนี้ ครับ อ่าฮะ
ครับ เป็นของเล่นแบบใหม่ครับ จะเป็นอะไรนั้นเชิญชมเลยครับ
ไม่รู้ว่าหนุ่มน้อยคนนี้เหงาเหงาเศร้าเศร้าไม่มีใครเล่นด้วยไม่มีใครคุยด้วยหรือเปล่าครับ
หรือว่าอยากจะนวดหน้าด้วยกระจกไฟฟ้ากันแน่
ถึงได้กดกระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้

แต่ที่รู้กระจกมันแน่นอน
เพราะว่าหน้าพี่มีความมันนั่นเอง แม่แม่แม่แม่เล่นเสร็จแล้วก็เช็ดกระจกด้วยนะพ่อ

ดูปฏิกิริยาของคนโสดที่มองเห็นความหวานเลี่ยนบนรถไฟฟ้าที่ประเทศจีนหนุ่มสาวเข้ามาด้วยกันยืนจับเสาบนรถไฟฟ้าเลื่อนมือหนีเลื่อนตามกันเลื่อนไปเลื่อนมาจนสุดท้ายกุมมือกันดูสิครับคนโสดทั้งหลายเห็นแล้วจะเหม็นกลิ่นความ
รักยังไงกันบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเสารถไฟฟ้าเป็นพยานรักเนาะ แม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่ครับผมมาแล้วครับ
ผมไปเที่ยวสงกรานต์กลับมาแล้วครับแม่ แม่อย่าเพิ่งหลับนะแม่
แม่อย่าเพิ่งหลับสิข้างนอกมันหนาวผมขอนอนด้วยครับแม่
นี่ไงนี่ไงพอแม่เปิดผ้าห่มให้ผมนอนแล้ว
ผมมีความสุขอุ่นสบายใจยังบอกไม่ถูก ขอบคุณนะครับแม่
หลับแล้วนะ Good night ฮอกฟี่ฮอกฟี่
ปิดท้ายที่แมวน้อยที่ชอบสัมผัสไม่ว่าเจ้านายจะทำอะไร
ขอแต่เนื้อต้องตัวกันสักหน่อยเล่นอะไรอยู่มาลูบหัวเขาหน่อย
สนใจเขาบ้าง ขอมือก็ให้มือไฮไฟก็ทำได้
ครบเรื่องจริงเหมียวน้อย อุ่นใจเมื่อใกล้เธอก็แบบนี้ล่ะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ